คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องของกระแสข่าวการปรับคณะรัฐมนตรีกันบ้างนะครับ
ก่อนหน้านี้นั้นบางสื่อก็มีการรายงานกันแล้วว่าการประชุมคอรมอล่าสุดนี้
มีโอกาสที่เราจะได้เห็นโฉมหน้าของคอรมอประยุทธ์สี่
เพราะว่าอาจจะมีการปรับบางตำแหน่ง ซึ่งเป็นตำแหน่งการปรับแบบตำแหน่งขนาดย่อมหรือขนาดเล็กๆนะครับ
คือการจะเสริมรัฐมนตรีช่วยเข้ามาช่วยในกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ตามความต้องการของพลเอกชัดชัยสาริกัญญะ
แต่ล่าสุดนี้นายกรัฐมนตรียืนยันแล้วนะครับว่า

อย่าเพิ่งพูดถึงเรื่องการปรับตำแหน่งคอรมอ
รวมทั้งชื่อของบุคคลที่ถูกจับตามองณขณะนี้
นายโอลานพิทักษ์อธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตร
ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ชัดๆของนายกรัฐมนตรีครับ
โอฬารใครใครคือโอฬาร อ่าแล้ว เป็นอธิบดีกรม

แล้ว คือจะเกษียณในวันที่
ก็เสียไปสิก็กลับบ้านไปเลี้ยงหลานนู่น

แล้วผมกะว่าจะเดิมว่าจะหาคนมาตั้งให้กับเขา
และคนที่จะตั้งเนี่ยผมก็เป็นคนกำหนดเอง
แล้วในส่วนของที่มีรายชื่อมีรายชื่อท่านธีรชัยผบทบหรือว่าท่านกรรมนาศรุดิตออกมาอีกเหรอคะ

ก็แสดงว่าตอนนี้ท่านถามแล้วแต่ท่านไม่
ไม่ใช่ผมถามคือผมคุยเฉยอะ

อาจจะได้เห็นโฉมหน้าของคอรมอประยุทธ์สี่เร็วๆนี้
แต่ว่าวันนี้นายกบอกว่ายังไม่มีการปรับตำแหน่งใดเพิ่มเติม
เพราะว่าโคต้าที่เหลืออยู่ให้เต็ม สามสิบหก คอรมอตามที่กำหนด
แต่ก็ยังไม่ได้มีการเพิ่มรายชื่อใครเข้ามา
ในขณะที่พลเอกชัดชัยสาริกัญญารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
นั้นยอมรับนะครับบอกว่าอย่าเพิ่งไปเอ่ยชื่อว่านายโอราน
นั้นจะมาเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกร
แต่ถามว่าส่วนตัวอยากได้คนมาช่วยงานไหม
ก็ยอมรับว่าอยากจะได้รัฐมนตรีช่วยนั้นมาช่วยงานนานแล้วนะครับ
ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของพลเอกฉัตรชัยครับ ถ้าหากว่าถ้าจะมีปรับเนี่ย
คิดว่ากระทรวงเกษตรงานมันเยอะนะก็เคยเรียนท่านอยู่เหมือนกันท่านก็บอกว่าเดี๋ยวท่านดูอีกทีหนึ่ง แล้วท่านโอฬารนี่คุณสมบัติได้ไหมครับ เออท่านโอฬารก็จะเกษียณแล้วนะท่านก็ จะเกษียณแล้วนะครับ แล้วเหมาะจะเป็นรัฐมนตรีช่วยไหมครับต่อไป ผมผมยัง